จะพาไปเข้าปั๊มน้ำมันที่สมุทรปราการเพราะว่ามีเหตุ
นักเรียนจะขี่รถไปโรงเรียนก็แวะเติมน้ำมันก่อน
คู่อาริอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊ม วนรถมาเลย
วนรถมามาฟันเขาให้ค่ะดีฝ่ายผู้หญิงที่ถูกฟันน่ะนะ
ที่ถูกเขาเอามีดฟันถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ฮะ เอาดิ ก็เห็นว่ามีผู้หญิงไง เล่น กัน อยากดังนักใช่เปล่า
มึงเห็นป่ะว่ามีผู้หญิงเป็นกัน
มึงเห็นไหมว่ามีผู้หญิง
โอ้โหน้องผู้หญิงคนนี้ ใจถึงจริง
แต่พี่เป็นห่วงนะน้องนะนะครับ คลิปนี้ครับคุณผู้ชม
จะเห็นเด็กอาชีวะยกพวกกันมาเป็นสิบเอามีดมาด้วย
บุกเข้าไปในปั๊มน้ำมันบางจากตรงข้ามโรงเรียนในเรือ
ในตัวเมืองสมุทรประการวิ่งไล่ทำร้ายคู่อลีครับ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่สพเมืองสมุทรปราการ
สมุทรประการปีหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเรียนนะพี่ผมมากันห้าคนก็แวะเข้าไปเติมน้ำมันระหว่างนั้นเห็น
วัยรุ่นประมาณสักสิบคนได้นู่นจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มนู่นแล้วตะโกนด่าพูดจาท้าทายแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ เขากับกลุ่มเพื่อนก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุ

โดยทุกคนมีมีดในมือ

ตะโกนไล่คู่กรณีในคลิปเนี่ยนะ

ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ
ไม่บ่อยค่ะ ปกติจะมีอาจารย์ยืนอยู่แต่ว่าวันนี้พวกหนูมาสายอาจารย์เขาก็กลับไปก่อนค่ะ หลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จแล้วกลุ่ม
ไปก่อเหตุที่อื่นต่อป่ะ เห็นว่ามี
ก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุที่พวกหนูค่ะ ก่อนหน้าประมาณห้านาทีสิบนาที ใช่ค่ะ อีกเคสหนึ่งเอ็นค่ะค่ะ หนูเติม ก็คือไปฟันกลุ่ม
ผู้ปกครองของนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรประการนะครับ
ก็ไปที่สพเมืองสมุทรปราการ
พยายามโทรศัพท์ไปสอบถามฝ่ายปกครองของวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ
แต่วิทยาลัยระบุว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
วิทยาลัยปัดปัดให้แต่ทางตำรวจสถานีตำรวจแล้วโรงเรียนไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอคะถ้าอย่างนี้ปิดโรงเรียนไปเลยไม่ดีกว่าเหรอคะถ้าโรงเรียนไม่คิดจะควบคุมอะไรเลยอะผู้ปกครองเนี่ยเดือดร้อนเสียหายเสียเวลาตั้งเท่าไหร่คะ วิทยาลัยควบคุมนิดนึงสิคะเด็กของคุณเนี่ยหาเรื่องทุกวันเลย
แล้วพอมีเรื่องมีปัญหาอาจารย์วิทยาลัยบอกปัดให้สถานีตำรวจแล้ว
ส่งชื่อให้ตำรวจแล้วส่งชื่อให้โรงพักแล้วทุกอย่างเลยอะ
ซึ่งเนี่ยเรายังไม่เห็นหน้าอาจารย์ของวิทยาลัยคุณเลย โรงเรียนจะมา